อีกหนึ่งเรื่องดราม่าบนสังเวียนสนามมวยนะคะคุณผู้ชม
พี่เจเจตรินมาปิดจ๊อปนะคะก็ได้โพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเองนะคะ
ยอมรับว่าพฤติกรรมของลูกชายน่ะเจ้าขุนคือไม่เหมาะสมจริงนะคะ
แต่ว่าอธิบายค่ะเรื่องชูนิ้วกลางเขาบอกว่า
ที่เดินไปหาคุณหลุยที่เป็นดาราเนี่ย
คือมันเป็นอารมณ์ที่เขาแบบวัยรุ่นคุยกันนะคะ
ชูนิ้วกลางของเจ้าขุนเป็นการชูเพื่อ
ตำหนิตัวเองนะคะที่ผลงานไม่ดี

มันมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าเป็นการทักทายกันปกติ

บอกว่าคราวหลังคราวหน้าคราวหลัง

วิพากษ์วิจารณ์ให้น้องปรับปรุงตัวเนี่ย